มาแล้วในช่วงนี้ไปดูกันหน่อยดีว่าวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอ

ต้องไปดูเรื่องราวของความสวยงามของภาพวาดบนฝาผนังคุณผู้ชม

ซึ่งนี่เป็นฝีมือของการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทอง
เขาวาดภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตภาพวาดเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัด
ไปดูดีกว่าว่าฝีมือของชาวบ้านที่ไม่ใช่จิตรกรเนี่ยสวยงามขนาดไหนค่ะ
ไปกันเลยนะคะที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดอ่างทองค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยระยะทางกว่าห้าร้อยเมตรนะคะ
ทางด้านครูอาจารย์ศิลปินอิสระก็มาด้วยรวมถึงนักเรียนนักศึกษาจังหวัดอ่างทองเนี่ยค่ะ
ก็มาร่วมแรงร่วมใจระบายอารมณ์ค่ะ

ระบายอารมณ์ศิลปิน วาดภาพบนกำแพงเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละนะคะ
โดยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
นายวีรวุฒิปุตระเสรณีเนี่ยก็เป็นหัวหน้าทีมมาเลยค่ะ
นำคณะผู้ที่เป็นศิลปินมืออาชีพมือสมัครเล่นมาร่วมวาดกัน
ภาพวาดต่างนี้ก็สื่อถึงวิถีชีวิตของชาวอ่างทอง
รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่แค่นั้นไม่ใช่มีแค่ภาพวาด
เขายังนำเอาคำขวัญของจังหวัดอ่างทอง
เขียนเอาไว้ที่กำแพงริมเขื่อนนี้อีกด้วยนะคะ
โดยโครงการจิตอาสาวาดภาพกำแพงเขื่อน
แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าสารากลางจังหวัดเนี่ย
มาจากแนวความคิดที่ว่าชาวจังหวัดอ่างทองนี้นะคะ
อยู่ที่ริมน้ำเจ้าพระยา
แล้วก็มีกำแพงเขื่อนป้องกันน้ำท่วมเป็นกำแพงยาวแบบนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้กำแพงนี้มีความสวยงามด้วย
แล้วก็ใช้งานในเรื่องของการกั้นน้ำได้ด้วย

ก็เลยออกมาเป็นแนวคิดการเอาภาพวาดเนี่ยค่ะ
วาดขึ้นมานะคะโดยเอาแหล่งท่องเที่ยวมาวาด
เอาวิถีชีวิตของชาวอ่างทองเข้ามาวาดบนกำแพงนี้แหละ
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความตั้งใจนะคะ
เพื่อที่จะให้จุดจุดนี้จากกำแพงธรรมดาเนี่ย

เป็นแหล่งถ่ายภาพเป็นแหล่งเซลฟี่ของประชาชนในจังหวัด
ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดอ่างทองด้วย
และอีกหนึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชุมชน
นี่ค่ะถือว่าเป็นไอเดียเป็นแนวความคิดที่ดีมาก
เห็นแบบนี้ก็ต้องปรบมือให้กับความตั้งใจของทุกคนเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวภาพออกมาเสร็จสวยงามอย่าลืมไปถ่ายรูปไปเซลฟี่กัน

ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีความสามารถกันขนาดไหน
เป็นจุดที่เขานั้นเอาไว้สำหรับวาดภาพสวยนะฮะ
รบกวนนะครับวัยรุ่นมือบอลอย่าไปยุ่งไปอย่าไปสปงสเปว่าสถาบันนั้นเป็นอะไรยังไง ไม่เอานะ ฮะ ไม่ต้องนะคะใช่ค่ะ

เขาทำให้เป็นสวยงามแบบนี้เป็นคล้ายแบบเป็นแลนด์มาร์คในจังหวัดอ่างทอง
ใช่ค่ะก็เป็นภาพวิถีชีวิตแบบนี้ค่ะบางทีเนี่ยเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่าแต่ละจังหวัดเขามีวิถีชีวิตกันยังไงเนี่ย
เราอย่างน้อยได้มาชมภาพกำแพงอย่างน้อยก็แบบเออได้เห็นก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยไปเที่ยวแบบนวัดวิถีไปเที่ยวให้มันลึกซึ้งเก๋ไก่เข้าไปอีกก็ได้
คือมันเหมือนมันเป็นการใช้สิ่งที่เรามีเนี่ยให้เป็น ประโยชน์เนี่ยใช้ความสามารถใช้ทักษะทางด้านศิลปะมาสร้างผลงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์บางคนเนี่ย อืมค่ะ ครับ ครับ ค่ะ
ตัวเองมีฝีมือนะมีของนะแต่ว่า อาจจะไม่มีพื้นที่ให้ได้แสดงผลงาน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้แสดงผลงานและความสามารถของตัวเองต้อง ชื่นชมนะ อืม นั่นไง อะ เป็น กำแพงที่เอาไว้ระบายอารมณ์ ศิลปินอย่างแท้จริง ค่ะ อืม ถูก ต้อง ระบายมันออกมานะคะ ระ บายมัน ค่ะ เป็นอารมณ์ที่ดีเออ
อยากจะส่งไปกำแพงที่ อ่างทอง จริงๆเลย อะไรอารมณ์ โอ้โหอารมณ์คุณนี่มันเยอะจริงๆเลยนะ ไปวาดด้วยโอ้ยไม่พอ น่าจะต้องไปกำแพงเมืองจีน เลย ใช่ค่ะยาว